มาดูเรื่องราวเตือนภัยค่ะที่ผู้เสียหายเขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงคือกลางวันแสกเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานข้ามคลองแสนแสบแถวแถวย่านรามคำแหงอะอืม
อยู่ดีเธอเดินอยู่นะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมามาทางข้างหลังแล้วล็อกคอ
อ่าผลักเธอให้ล้มขึ้นคร่อมเลยจะข่มขืนอ่าแบบเนี้ยเมื่อวานก็วันศุกร์นะ
วันทำงานนะ ใช่แล้วกลางวันแสกคือโอ้โหเธอเลยบอกตกใจมาก
เธอร้องกรีดร้องสุดเสียงเลยนะคะคนร้ายตกใจ
ก็เลยวิ่งหนีไปเธอก็เลยโชคดีรอดมาได้ เออท่านผู้ชมที่เคยผ่านแถวนี้ อืม
โดยเฉพาะเวลากลางวันท่านบอกเราหน่อยซิว่ามันเปลี่ยวไม่เปลี่ยว
มันเป็นยังไงเออมันเงียบมีคนไหมหรืออะไรยังไง
มันมันเป็นที่ที่คนร้ายมันสามารถก่อเหตุอะไรได้ไหม
เนี่ยค่ะบนสะพานข้ามคลองแสนแสบซอยรามคำแหงหกสิบห้า
ฝั่งโรงแรมอัญชาลีน่าเนี่ยเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
โพสต์ข้อความเอาไว้นะคะ เธอบอกว่ามือของคนร้ายเนี่ยนะ ครับ
ที่มาล็อกคอเธอนะโอ้โหกลิ่นกาวเนี่ยฉุนเลยอืม
เธอก็กรีดร้องสุดเสียงคนร้ายก็ตกใจวิ่งหนีไป
เธอก็เลยแชร์เรื่องนี้นะคะคนก็มาอ่านแล้วก็แชร์กันเยอะเลย
คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะเราส่งนักข่าวของเราไปคุยกับ
ผู้หญิงผู้เสียหายค่ะ คุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ ครับ
ไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอก็พานักข่าวของเราไปดูจุดเลยนะ
ว่าจุดเกิดเหตุตรงสะพานเนี่ยมันเป็นยังไงตัวผู้เสียหายยืนยันว่า
ตอนเกิดเหตุใส่เสื้อผ้ามิดชิดใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
ที่ต้องบอกแบบนี้เพราะคนไปแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เธอโพสต์
ถามถึงการแต่งตัวของเธอว่าเธอแต่งตัวไม่เหมาะหรือเปล่า
แต่งตัวโป๊ะหรือเปล่าซึ่งแต่งตัวยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาข่มขืนเขานึกออกไหม
เธอก็เลยต้องย้ำว่าเธอแต่งตัวไม่ได้โป๊อะไรด้วยนะ
แล้วยืนยันว่าไม่ได้เดินก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถือด้วยนะ
เธอเล่านาทีที่เกิดเหตุให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เดินเท้าจากปากซอยรามคำแหงหกสิบห้าไปคลินิกทำฟัน
ระหว่างที่เดินอยู่บนสะพานข้ามคลองแสนแสบ
พอถึงช่วงทางลงสะพานนะคะคนร้ายเป็นผู้ชายเข้ามาจากข้างหลังนะ
ล็อกคอเธอจากด้านหลัง นี่ แล้วก็ผลักเธอให้ล้มลงไปนอนกับพื้น
แล้วก็จะอยู่ช่วงใต้สะพานแบบเนี้ย อ่า จุดนี้จะเป็นจุดอับ
แล้วคนร้ายขึ้นคร่อมเลยเอามือปิดปากเลยแล้วก็พูดว่าอย่าร้องอย่าร้องเนี่ยค่ะ
ดิ้นเธอขัดขืนเธอร้องสุดเสียง
คนร้ายก็เลยตกใจวิ่งหนีไปเธอก็เลยรอด
บอกว่าตอนนั้นกลัวมากนะคะในใจคิดว่าโอ๊ยไม่รอดแล้วแน่
แต่คนร้ายไม่มีอาวุธมา ไม่ได้ต่อยไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอนะ
เธอก็เลยคิดว่าคนร้ายน่าจะต้องการข่มขืนหรือลวนลามมากกว่าจะมาชิงทรัพย์อะค่ะ
เดินขึ้นสะพานมาได้ประมาณ กลางสะพานนะคะ
ก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมาใกล้มาก
ก็เลย เหลไปมองซ้ายหนึ่งซ้ายที่หนึ่งขวาที่หนึ่งค่ะ
แล้วก็เห็นเหมือนมีคนเดินตามมาแต่ว่าไม่ได้คิดอะไร
ก็คิดว่าก็คือคนเขาก็จะเดินไปทางนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยก้าวเดินลงบันไดไปได้สามขั้นค่ะประมาณนั้น
เขาก็ล็อกคอจากด้านหลังเลยค่ะ
แล้วก็ลากลงไปที่ข้างใต้สะพานค่ะ
แล้วก็ขึ้นคล่อมแล้วก็กดแล้วก็พยายามปิดปาก

แล้วก็หนูก็พยายามช่วยตัวเองค่ะ
พยายามแบบดึงมือเขาออกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าร้องอยู่อย่างนั้นนะคะ
หนูก็จนจนประมาณว่าเขาเอามือปิดแล้วคือหนูแบบเหม็น

หนูก็เลยกั้นหายใจแล้วก็ปิดปาก
แล้วเหมือนเขาเห็นว่าหนูเงียบเขาก็เลยคลายมือออก
หนูก็เลยจับง้างออกแล้วก็กรี๊ดจนเหมือนเขาตกใจค่ะ
พอตกใจแล้วเขาก็เลย ดีดตัวขึ้นแล้วก็วิ่งหนีกลับไปเลย
หนูคิดว่าเขาก็พยายามจะทำอะไร
คิดว่าน่าจะพยายาม ข่มข่มขืนนะคะประมาณนั้นเหมือนจะลวนลามค่ะ
เพราะว่ามันไม่เชิงไปทางชิงทรัพย
เพราะว่าเขาไม่ได้ขู่ที่เจ้าของเลย
โทรศัพท์หนูถืออยู่ในมือเขาก็ไม่ได้เอาไป
กระเป๋าตังค์ทุกอย่างหนูอยู่ครบหมดเลย
เธอบอกว่าระยะเวลาแค่สองสามนาทีค่ะที่คนร้ายขึ้นคร่อมเนี่ยค่ะ
มันเป็นนาทีชีวิตจริงนะว่าจังหวะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
จะทำร้ายเธอไหมหรือมันจะตกใจจะหนีไปไหมเธอจะโดนข่มขืนไหมมัน
ตอนนั้นคือเธอก็บอกว่ามันนาทีชีวิตจริงสับสนไปหมดนะคะ
แล้วก็คนแบบไม่เดินผ่านตรงนั้นเลยนะไม่มีคนเดินผ่านเลยอะค่ะ
หลังเกิดเหตุไปแล้วประมาณสักยี่สิบนาทีคนถึงจะเดินข้ามสะพานมา
เธอก็เลยบอกว่าดีที่เธอตัดสินใจกรีดร้องให้ดังที่สุด
ก็เลยรอดชีวิตมาได้ปกติเส้นทางตรงนี้นะคะเธอจะเดินผ่านแค่เดือนละครั้ง
เพราะว่าจะไปที่คลินิกทำฟันยืนยันว่าต่อไปนี้ไม่เอาแล้วไม่กล้าเดินตรงนี้แล้วอะค่ะ
ก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
ใครที่ต้องใช้เส้นทางตรงนี้ให้ระมัดระวังโดยเฉพาะผู้หญิง
หลีกเลี่ยงพวกทางลัดทางลับตาคนมุมเปลี่ยวมุมมืดอะค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอันตรายนะคะ
ตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อคืนก็นอนไม่ได้เลยภาวะตลอดค่ะ
แล้วก็ถ้าจะต้องออกจากบ้านก็คงไม่กล้าไปไหนคนเดียว ถึงจะเป็นกลางวันก็แล้วแต่ค่ะ
มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้วก็อยากเตือนภัยแล้วก็ให้ทุกคนแบบเลิกใช้เส้นทางนี้ไปเลยอะค่ะ
เนี่ยค่ะเธอก็ให้ดูแผลนะว่าหลังเกิดเหตุก็เป็นแผลบาดเจ็บเล็กน้อยอะค่ะ
เธอก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอวังทองหลาง
ตำรวจบอกว่าก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวจุดเกิดเหตุนะคะ
เจอแล้วเจอลักษณะของชายต้องสงสัยที่ก่อเหตุแล้ว
ตอนนี้ก็ไปดูกล้องวงจรปิดจุดอื่นเพิ่มเติมเพื่อตามหา
เบาะแสว่าเออคนร้ายคนนี้มันเดินไปตรงไหนอะไรยังไง
แล้วก็จะเร่งตามตัวมาดำเนินคดี